เกือบแล้วอีกนิดเดียวที่จะเกิดอุบัติเหตุ
คือต้องบอกว่าดูแล้วเนี่ยลุ้นตัวโก่งจริงนะ

โอ๊ยทำไมอะหลับในเหรอ โอ๊ย

หลับในเหรอ

ดิฉันกลั้นหายใจอะจังหวะที่รถเขาแบบเท
จนมันเหลือสองล้อแล้วมันเหมือนจะล้มอะ
เทไม่ได้เทครั้งเดียวคุณค่ะให้ดูอีกสักรอบนะคะ

แล้วก็จะกลับมาอยู่สี่ล้อบนพื้นถนนได้อีกรอบนึง

เอาแต่ที่หวาดเสียวที่สุดก็น่าจะเป็นคนที่ขับรถที่ต้องหลบข้างทางนี่แหละ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะประสานงานเลยนะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะเธอบอกว่า

รถคันนี้ถึงนึกขึ้นนะว่าตัวเองเนี่ยขับผิดเลน
เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะรถคันนี้หลับในหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
เอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เรื่องของการตั้งสติสำคัญ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยการระมัดระวัง

ถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุง่ายค่ะ
เป็นห่วงนะคะดูแลกันดีค่ะทั้งรถทั้งคนเลย